มีเจ้าอาวาสวัดหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี

เดี๋ยวศึกออกไปอยู่ด้วยเลย

เหรอ ผมจะไป

ไปที่นอน
เอา อยากดูทำไมที่นอน
ที่นอนไม่ดีหรอกที่นอนมันแข็งแข็ง

ศึกตอนไหนจะดูทำไมที่นอน

คนที่เขานับถือผู้หญิง
ที่เสียหายเป็นพี่สาวเป็นคนส่งมาแฉนะคะ
จังหวัดอุดรธานีนายแมนเป็นคนเอาคลิปนี้มาให้สื่อมวลชนบอกว่า
ผู้หญิงในคลิปอะเป็นคนที่เขานับถือเป็นพี่สาวถูกพระที่เป็นเจ้าอาวาส
วัดหนึ่งในตำบลนาดีส่งข้อความหาในเฟซบุ๊กชวนคุยเชิงชู้สาว
บอกเนี่ยมีเงินมีบ้านมีรถจะศึกออกมาอยู่ด้วยแล้ว
แต่ขอดูหน้าอกหน่อยได้ไหมฝ่ายหญิงถามกลับไปว่าไงรู้ไหมคะ

ตายแล้วบวชแก้บนได้เป็นถึงเจ้าอาวาส

เตรียมเปิดทำบุญเทปูนหล่อพระพุทธรูปปางสมาธิองค์ที่สามในวันที่สิบสองเมษายนนี้
ใช้บัญชีส่วนตัวในการรับบริจาค

แล้วก็บอกกับฝ่ายหญิงว่าแล้วเดี๋ยวสิบสามเมษายนจะศึก

เขาก็บอกว่าเอ๊ะยังไงนะคือรับบริจาคสิบสองจะศึกสิบสามไปอยู่กับผู้หญิง

เขาก็เลยบอกขอมาแจ้งสื่อเอาไว้ก่อนดีกว่า
เราก็เลยส่งคุณบอมอภิวัตรลงพื้นที่วัดที่ถูกกล่าวหานะคะ

ได้คุยกับเจ้าอาวาส
ท่านก็ให้ข้อมูลบอกว่าอัตมาบวชมาสิบห้าพันศาแล้วนะ
อ่า ปัจจุบันอายุสี่สิบเจ็ดปีลูกศิษย์ลูกหาก็มีเยอะ
อัตมาไม่เห็นจะรู้จักฝ่ายหญิงเลยไม่เคยยุ่งเกี่ยวกันด้วย
ก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง อืม
แล้วมันก็มีเฟซบุ๊กที่ใช้ชื่อว่าสารวุฒิ
ส่งข้อความที่มีคนวีดีโอคอลหากันก็ไม่ใช่อาตมาอีกอะ
เพราะอาตมาไม่ได้เล่นเฟซบุ๊กอะ ก็บอกกับคุณบอมว่าอื
อัตมาไม่รู้เรื่องนะก็ให้ข้อมูลกับสำนักพุทธไปหมดแล้ว
ทีนี้ฟังจากที่คุณบอมบอกบอกว่าภาพในวีดีโอคอลกับกับหน้าเจ้าอาวาส
นี่เหมือนกันไหมเราก็ต้องถามคุณบอมอะเนาะ
เพราะเจ้าอาวาสท่านปฏิเสธคุณบอมก็ไม่กล้าฟันทงอะค่ะ
ก็บอกว่าคล้าย แต่ว่าเขายืนยันว่าไม่ใช่อ่าพระรูปเนี้ยเขาบอกไม่ใช่เขา
พระท่านนี้ยืนยันบอกไม่ใช่แน่นอน เฟซบุ๊คที่คุยด้วยที่ชื่อสลาวุ
หรือว่าในวีดีโอคอร์ เพราะเฟซบุ๊กก็ไม่ได้เล่น
บ่บ่บ่ได้เล่น อืมอืมอืมอืมอืมอืมเอาอันรูปที่เพิ่นเอาเอามาให้เบิ่ง
มันหนา เอาก็ยังว่าไปบอกก็ต้องพูดยังว่า
ไม่รู้เรื่องเล่าอย่างทั้งสิ้น ต้องไปถามกับ
เพิ่นมาระงับที่ก่อนแล้ว โอเค อ่า ได้ครับ คิดว่าอันนี้เพิ่นใส่ร้าย
ให้เราเสื่อมเสียบ่ครับ แม่น เจ้าอาวาสบอกให้ไปถามทางนู้น
บอมก็เอาไปถามทางไหนล่ะเลยเอางั้นโทรไปโทร
โทรไปสอบถามพระครูอภินันท์มงคลธรรมเจ้าคณะตำบลนาดีก็แล้วกัน
เพราะไม่รู้จะไปสอบถามทางไหนดี เจ้าวาดเนี่ยบอกว่า
ให้ข้อมูลกับสำนักพุทธไปหมดแล้วแต่ ยืนยันกับนักข่าวเราว่า อืม
ไม่ใช่ตัวเขาไม่ใช่ตัวท่าน ก็เลยเอางั้นขอถาม
เจ้าคณะตำบลนาดีหน่อยครับตกลงยังไงท่าน พระครูอภินันท์ให้ข้อมูลผ่านทางมือถือนะคะว่าอ๋อ

ทางพระอธิการสำนักพุทธศาสนาและเจ้าคณะอำเภอเนี่ยก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว

บอกว่าพระรูปนี้ยอมรับว่าก่อเหตุจริงกับสำนักพุทธค่ะ

ทำจริงกับสำนักพุทธบอกว่าทำจริงแต่กับบอมบอกไม่รู้เรื่อง อืม
ซึ่งเบื้องต้นปลดจากตำแหน่งเจ้าอาวาสเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างทำเอกสารชี้แจง ไม่ได้ศึก
ไม่ได้ปราชิกเพราะว่าเป็นการกระทำผิดแบบสังคาพิเศษ
เขาบอกว่าเป็นประเภทของโทษที่เกิดจากการล่วงละเมิดสิกขาบทประเภท
ครุกาบัติที่เรียกว่าอาบัติสังคาทิเศษ
เหมือนเป็นอาบัติโทษรุนแรงรองจากปาราชิกอะค่ะ

คือไม่ถึงขั้นพ้นจากความเป็นพระไปเลย
ยังสามารถปรงอาบัติได้
แต่ว่าไม่ได้ว่าไปสวดอยู่รูปเดียวแล้วปลงอาบัติ
ก็ต้องไปมีการยอมรับผิดต่อหน้าพระ
ใช่ต้องไปสารภาพผิดต่อหน้าคณะสงฆ์

ไม่ต้องถึงขั้นพ้นจากความเป็นพระไม่ต้องศึก ใช่ค่ะ
แต่ต้องไปสารภาพความผิดที่ทำต่อหน้าคณะสงฆ
แล้วก็ถูกปลดจากการเป็นเจ้าอาวาสแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็ให้พระรูปอื่นมารักษาการเจ้าอาวาสแล้วค่ะ
ซึ่งพระรูปนี้ก็ยินยอม
ก็คงจะมีมูลความจริงอยู่ มากๆเลยแหละคงจะมีเรื่อง ครับ ครับผม ก็ อาจจะมาก็ไม่ไม่รู้รายละเอียดมากเท่าไหร่ก็ไม่ไม่เล่น โซเชียล ไม่ค่อยรู้จักเกี่ยวกับเรื่องพวกโทรศัพท์พวกโซเชียล ครับครับ แล้วในเรื่องของเงินบริจาคอะไร

เขามีความกังวลว่าอาจจะเอาเงินส่วนนี้ไปใช้ส่วนตัว อันนี้คณะ

บอกนะคะว่าเธอไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
จากการออกมาแฉเจ้าอาวาสในครั้งนี้
แต่เธอแค่ไม่อยากให้พระที่พฤติกรรมไม่เหมาะสม
อยู่ใน ผ้าเหลืองให้คนกราบ ไหว้ ใส่ ร้ายพระเป็นบาปกรรม แล้วหลักฐานขนาดเนี้ยหลวงพ่อ ใส่ร้ายพระเป็นบาปกรรม แล้วหลัก
ขนาดเนี้ยหลวงพ่อคะ คิดว่าหนูใส่ร้ายอีกแล้วค่ะ
คิดว่าคนจะเชื่อเหรอคะหลักฐานมัดตัวขนาดเนี้ย
แชทก็มีคลิปก็มี อืม ก็อยากให้ยังไงอะ
อยากให้พวกพี่นักข่าวแล้วก็สังคมไทยอะค่ะ
ช่วยกันดูแล้วกันนะคะ ว่าใครใส่ร้ายใครกันแน่
หนูก็ไม่รู้จะไปใส่ร้ายแกทำไมเนาะ บอกเลยว่าเธอรู้สึกว่าบทลงโทษมันยังไม่รุนแรงมากพอ
เพราะว่ากลุ่มลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยก็ยังคงศรัทธาและยังเชื่ออยู่ว่าฝั่งเธออะ
ไปใส่ร้ายทำให้พระรูปดังกล่าวต้องเสื่อมเสียค่ะ